ต้องยอมรับนะคะว่าเมื่อมันถูกแชร์ว่อนโลกโซเชียลแล้ว
ชีวิตของเขาและเธอเหล่านั้นจะเปลี่ยนไปทันที
จะมีใครกันบ้างวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูพร้อมๆกันค่ะ
ต้องยกให้สุดยอดแผนเมียหลวงลวงสังหารธัญญาธัญเรศ
สยบข่าวมือที่สามระหว่างสามีกับนางเอกในตาคม
และถูกมือดีปล่อยคลิปเสียงที่สาวธัญญาโทรไปเคลียร์กับแม่นางเอกคนดัง
หลังเกิดเรื่องชีวิตของนางเอกในตาคมก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง
โดยถอนละครไปหลายเรื่องรวมทั้งต้นสังกัดก็ไม่ต่อสัญญา
จนต้องเฟสตัวจากวงการไปพักใหญ่ก่อนจะมาตั้งหลักได้อีกครั้ง
ส่วนคู่รักขวัญใจเด็กแนวแอมมี่ไอด้าแม้จะมีโซ่ทองคล้องใจเป็นครอบครัวที่น่ารัก
แต่ฝ่ายหญิงกลับแฉแหลกเองถึงพฤติกรรมเจ้าชู้หลายใจของสามี
และตอบกลับมือที่สามได้อย่างแสบสันโพสต์ภาพยกทรงสีดำแล้วแท็กให้รีบกลับมารับของไป
ส่วนสามีที่ลืมไว้ไม่ต้องคืนจนได้ใจแฟนคลับสาวไปเต็ม
ยกให้เป็นหญิงแกร่งจนเกิดแฮชแท็กทีมไอด้า
ส่วนคู่รักเด็กแนวทัพทีมปลื้มหลังออกมาประกาศแยกทางกันด้วยความเข้าใจ
แต่ชาวเน็ตกลับช่วยขุดเผือกงัดหลักฐานว่าต่างฝ่ายต่างมีพฤติกรรม
อกใจขึ้นมาซะอย่างนั้นแต่ทั้งคู่ขอใช้ความนิ่งสงบ
สยบทุกความเคลื่อนไหวปล่อยเรื่องนี้จบไปอย่างเงียบ
ต่อด้วยคลิปความเป็นความตายของนางเอกสาวแตงโมภัทรธิดา ที่อยู่ในอาการโคม่าแพทย์กำลังช่วยยื้อชีวิต เนื่องจากคิดสั้นฆ่าตัวตาย กินยาประชดรักขม ซึ่งคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่โดยเพื่อนสนิทของนางเอกสาวเอง แต่ผลร้ายก็เกิดขึ้นเต็มๆกับแตงโมภัทรธิดา เพราะถูกวิจารณ์หนักเพียงแค่ไม่สมหวังความรัก ถึงกับต้องเลิกใช้
วิธีทำร้ายตัวเอง น่าเห็นใจที่สุดก็คงเป็นนางร้ายสุดเซ็กซี่ ลูกตาลอริสา ที่ตกเป็นเหยื่อภาพหลุดนอนเปลือยแบบไร้สติ
ซึ่งถูกผู้ไม่หวังดีถ่ายแล้วส่งต่อวันอินเตอร์เน็ต

ก่อนจะออกมาเผชิญหน้ากับความจริง

เพราะคู่กรณีได้เสียชีวิตไปแล้ว